ดูต้นตะเคียนขนาดใหญ่เจ็ดคนโอบเขาบอกว่ามาคราวนี้จะให้โชคครับ

ผ้าผืนเบอร์เลอร์เทอร์เลย

ที่นี่ฮะคือวัดตานปากลัดตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ต้นตะเคียนขนาดใหญ่นะยืนตรงานตั้งเดใช้คำถูกไหม ตั้งตั้ง

คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าตรงโคนต้นมีผ้าสามสีผูกเอาไว้โดยรอบ
ชาวบ้านคาดว่านะอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันก็คืออายุ
อายุของต้นตะเคียนเขาบอกว่าเป็นพันปีเลยนะ
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพันปีใครจะมาอยู่เล่านะ
คุณจะอยู่เล่าให้ฟังเลย ไหมล่ะ
อายุเป็นพันปีขนาดนี้แต่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันไง
แล้วยิ่งบอกตรงนี้นะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์
พบตรงนี้มีสาราไม้ที่มีป้ายกำกับมีชื่อ
เขียนเอาไว้ว่า แม่ย่าทิพย์เกษร ว่า

ชาวบ้านใช้ตลับเมตรมาวัดรอบต้นก่อน
เพราะว่ามีความยาวประมาณสักเจ็ดคนโอบได้
ภายในสาราไม้ไปพบกับหุ่นที่ใส่ชุดไทยสบายเฉียงสีแดง
แล้วมีชุดไทยแขวนอยู่ในตู้เยอะแยะ
เรียกได้ว่าผ้าเต็มตู้
แล้วนี่ดูสิมีรูปปั้นที่ให้เชื่อว่าอาจจะเป็นร่างทรงของแม่
แม่ย่าทิพย์เกษรแล้วดูสิครับคุณผู้ชมด้านในสาราเอ้าดูแล้วเข้มขลังนะ
เจ้าแม่มาเป็นแบบนี้เลย
ชาวบ้านเขานิยมมาขอโชคลาภและเรื่องของหน้าที่การงาน
ก็สมหวังกันไปตามนั้นก็มีผิดหวังก็มาเหมือนกัน
แล้วอะไรที่นำมาแก้บนก็อย่างเช่นชุดไทยผ้าสามสีดอกไม้ผลไม้ต่างๆมาถวาย
มีหนึ่งคนมายืนยันความศักดิ์สิทธิ์คุณสมชายปรีชาชาญบอกว่า
ตัวเขาเกิดมานะก็เห็นแล้วว่ามีต้นตะเคียนขนาดใหญ่เท่านี้
ตอนนั้นเขายังเด็กชอบมานั่งเล่นตรงนี้
เอาจริงสมัยเด็กก็ชอบนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้นะ
มันร่มรื่นร่มเย็นดีเขาบอกว่าตอนนั้นไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร
แล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีเด็กคนไหนได้รับอันตรายอย่างเช่นกิ่งมงกิ่งไม้มันหักหล่นใส่หัว
ก็ไม่มีเหมือนกันทุกคนต่างเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ไม่ได้มาหลอกหลอนอะไรใครหรอก
ปกปักคุ้มครองรักษาภัยให้กับคนในหมู่บ้านซะมากกว่า
เขาก็เลยมีความเชื่อว่าอัธมาที่นี่มีโอกาส
มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบก็ลองสักทีก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร
ถ้าได้ก็ดีไปถ้าพลาดท่าหาที่ใหม่
หาที่ใหม่หรือหางวดใหม่
ไม่ต้องกลัวคุณผู้ชมตามเรามาเรื่อยถ้าคุณไปตรงนี้ไม่ถูกไปตรงนั้นไม่ได้